ข่าวใส่ไข่ สด

การเคลื่อนศพเจ้าสัววิชัยก็มาถึงศาลากลางน้ำที่วัดเทพศิรินทราวาสแล้วนะคะ
วันนี้เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาบริเวณด้านนอกของสารานิรมิตกลางน้ำ
วัดเทพศิรินทราวาสผู้สื่อข่าวรายงานว่ารถตู้สีดำ
และประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้มายังศาลาวัดเทพศิรินทราวาสแล้ว
สำหรับกำหนดการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและสวดพระอภิษฐรรม
นายวิชัยจะมีขึ้นที่สารากวีนิรมิตกลางน้ำ
วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร
ในวันเสาร์ที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
พระราชทานน้ำหลวงอาบศพ พร้อมด้วยเครื่องเกียรติยศ
ประกอบศพเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
พิธีสวดพระอภิษฐรรมศพวันอาทิตย์ที่สี่
ถึงวันศุกร์ที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา สิบเก้า นาฬิกา

ในการนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า

ฉัดเบนจาตั้งประดับปี่กลองชนะ
ประโคมเวลาพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
พระพิธีธรรมสวดพระอภิษฐรรมเวลากลางคืน

โดยเจ้าภาพขอความร่วมมืองดพวงหลีด
และผู้ที่จะไปร่วมงานสามารถร่วมบำเพ็ญกุศลสมทบทุน
เพื่ออาคารนวมินทรบพิษ แปดสิบสี่ พรรษา ศิริราชมูลนิธิ โรงพยาบาลศิริราช
สำหรับกำหนดการพระราชทานเพลิงศพ

ครับก็เป็นเรื่องราว ช็อกหลายๆคน กลับมาแล้วนะฮะ
ยังไม่น่าเชื่ออยู่จนวันนี้คุณหนุ่มว่าไหม?
ครับผมแล้วก็ได้ยินข่าวมาว่า
เดี๋ยวรู้สึกจะทางทีมเลสเตอร์จะบินมาที่เมืองไทยด้วยนะฮะ
เพื่อที่จะมาร่วมงานศพของทาง
เจ้าของนะฮะ ท่านประธาน ท่านประธาน สโมสร
เลยค่ะ นะครับ เอาละครับเรื่องต่อไปนะครับ
เจอตัวแล้วคุณยายสายแดนหมอลำ
สมัย สามสิบ ปีก่อน เผยบอกยิ้มนะ
ที่ไม่ยิ้มตอนนั้นเขากลัวเต้นผิด
นี่ คลิปที่พี่ส่งมาให้พวกเราดูนั่นเหรอคะ
อืม

อันนี้พูดจริง อันนี้พูดจริงจากใจฉันชอบ น่ารักจริงๆ

ไล่นาเนี่ยเขาก็จะมาเป็นหมอลำที่แบบบางทีมาเต้นอย่างนี้
บางทีพ่อแม่ก็จะเป็นห่วงลูกสาวที่มาออกทัวร์นะสมัยนั้น

คือเขาไม่ต้องการความพร้อมใดฉันชอบ

นี่เห็นไหมพร้อมเนี่ย

คลิปนี้ออกไป นี่ หน้าเหมือนเดิม เหมือนเดิม

ใจผมฟูเมื่อกี้นั่นแหละคุณป้าผมฟูนั่นนะฮะ

คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่เกิดขึ้นเมื่อสามสิบปี
ก่อนคุณผู้ชมครับภาพสาวหางเครื่องในชุดสีม่วงเต้นกันอย่างตั้งอกตั้งใจ
หลายคนแซวบอกว่าเหตุใดหางเครื่องเนี่ยทำหน้าเคร่งเครียดแบบนี้

ปรากฏว่าทางเฟซบุ๊กนะฮะของคนที่ชื่อจันทิมาชัยรัศมี
เป็นหลานสาวของป้าคนนี้
แล้วป้าคนนี้เนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งในหางเครื่องที่คุณผู้ชมได้เห็น

ที่อยู่ข้างหน้าแล้วก้มหน้าดูคิวตลอดเลยนะ

คุณป้าเต้นแบบพริ้วเลย ชอบความจริงใจในการเต้น
เขาไลฟ์สดครับสัมภาษณ์คุณยายถึงเรื่องดังกล่าว
คุณยายคนนี้เนี่ยนะฮะจริงไปเรียกคุณยายไม่ได้

เนี่ยนางยังเสยผมอยู่เนี่ยเอาไปฟังนางพูดดูไป
ว่าไงคะคุณป้า นี่เช็คก่อน
เช็คก่อนเช็คผมก่อน

ว่าไลฟ์แล้ว เอาออกบ่ ได้บ่ต้องเอาออก ถาม

อื้อหือ อืม อืม

นี่คืออย่างนี้คือเขาไปสัมภาษณ์คุณยายเขาเอง
เขาบอกว่าคุณยายเล่าให้ฟังว่าคลิปนี้เป็นเหตุการณ์เมื่อหลายปีที่แล้ว

ตอนนี้ตัวเองอายุห้าสิบสองปีแล้ว

เพราะวันนั้นเนี่ยบันทึกเทปรายการทีวีรายการหนึ่ง
ทำให้ตนเองกับเพื่อนเนี่ยเกร็ง เครียด
ว่าเต้นผิดก็เลยไม่ยิ้ม
ปัจจุบันคุณยายท่านนี้คุณป้าท่านนี้เนี่ยนะ
อาศัยอยู่บ้านหัวงัวอยู่จังหวัดกาลสิน
แต่ถึงยังไงก็ตามแต่นะครับระหว่างที่ไลฟ์สด
ก็มีแฟนคลับคุณยายเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างคึกคักเลย

โยกอย่างเดียวนะคะโยกข้างล่างไป

คนนี้คนนี้ชอบคนนี้ เออคนข้างๆคุณป้านะ

แล้วก็เกรงอยู่ทั้งสองคนคือเพื่อนกันนี่ไงสองคน
แต่จริงๆไป ถามหา เตะ สูง เออ
เห็นแล้วก็จะอยากลองเต้นบ้างดูสิ

นับแปดไงหนึ่งสอง หกเจ็ด ไม่เขายกทีละมือนี่

แต่หน้าเปรี้ยวนะคุณป้าตอนสาวนะ

อย่างนี้ อันนี้ท่าอะไรอะ

นี่นะตาเขามีอย่างนี้ด้วยนะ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

น้ำแข็งหลอดก้อนใหญ่ที่แรกคิดในแง่ดีว่าเป็นแค่เส้นเชือก

แต่ผิดค่ะมันคือพญาติพญาติจริงจากทุกคน

ถ้าเราซื้อน้ำแข็งที่ปั่นเป็นชายเย็นต่างล่ะ

แปลว่าเราจะเจอไหมที่มันปั่นเรียบร้อยมาแล้ว
เพราะว่าเขาเอาน้ำแข็งแบบนี้ไปปั่นใช่ไหม
กินน้ำปั่นทั้งหลายนะรวมทั้งฉันด้วย
สร้างความตกใจให้แก่เจ้าของโพสต์เป็นอย่างมาก
เมื่อผู้โพสต์นำน้ำแข็งหลอดก้อนดังกล่าวไปละลายน้ำ
เพราะว่าเป็นพญาติจริงไม่ใช่เชือก

ผู้โพสต์ดังกล่าเขาก็บอกว่ามีคนสนใจ

มาแสดงความคิดเห็นแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์
จากนั้นนะคะแน่นอนเราต้องไปหาสคบ.

ชายังไม่ตาย มันเป็นพยาธิแน่ๆใช่ไหม เป็นพยาธิเขาเช็คแล้วนี่ใช่ไหม ใช่ก็ก็อย่างนี้
ก็นั่นไงคุณขยับมาชิ้นนึงนะฮะขยับไมค์หน่อยนะ
ขยับไหม เขาเขาทำให้เขาทำให้รู้กันคุณไม่ต้องประกาศสิ เออ เหรอ รายการเราเหมือนเหมือนนั่งอยู่ในบ้านคุณผู้ชม

เฉย ไม่ได้ ไม่ได้ inner หรอกเขาเหนื่อย คือเขาเขาถ้าเกิดเขา
แรงไป อันนี้คือรอบแรก

อ๋ออันนี้รอบสองแล้วรอบสอง เออได้ได้ได้เหมือนเหมือนเหมือน สวย

สั่งก็คือ
นี่นี่ชอบท่านี้ตองนี่ท่านี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุณไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้คุณต้องสับดั้งออกนิดนึง

นี่เห็นไหมคุณผู้ชมบอก อ่าแต่แต่เด็กเด็กสมัย
ต้นแรงหนึ่งสองสาม

สมัยนี้ สมัยก่อนเห็นไหมคุณป้าเขาจะแบบ ไม่เอานี้
Concentrate การเต้นจริงๆค่ะข้างหลังมีแอบเปียผมข้างหลังเลยว่า
ฉันเหนื่อยแล้วเขากล้องไม่จับฉันก็หยุดแล้วก็เต้น
นี้จังเลย เหมือนท่าออกกำลังกายตอนเช้า น่ารัก เออน่ารัก หน้าโลตัสนะนะ ใช่ไหมโอ้แต่แต่แก้มแดงมากเลยนะ พี่ตั๊กพี่ตั๊กช่างแต่งหน้าทุกคนดูงานนะคะเนี่ย แต่ว่า

ไม่เปลี่ยนหน้าเหมือนเดิม มาก หน้าเหมือนเดิม
ใสดี ใช่ใช่ เหมยขาบแรกของปี โอเคมาเหมยขาบเหมยขาบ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

เย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
อุณหภูมิต่ำที่สุดตอนนี้ก็ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศานะคะ
อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ
ส่วนในวันที่ สาม ถึงวันที่ เจ็ด นะคะ
อุณหภูมิจะสูงขึ้นกับมีหมอกในตอนเช้า
อุณหภูมิต่ำที่สุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส
สูงที่สุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ ก็ยังโอเคอยู่นะอากาศช่วงนี้นะ
ถ้าตื่นเช้ามาตอนนี้อากาศเย็นสบายเลยทีเดียว
อยู่ห้านาที ความหนาวมา วันพรุ่งนี้ อุณหภูมิมันสูงขึ้นแล้วอะแองจี้อุตส่าห์ใส่ดูซิเนี่ย
ก็ตอนแรกมีคนอย่าเพิ่งใส่เลยเดี๋ยวรอหนาวกว่านี้ก่อนหนูว่าไม่หวังน้ำ
สองวันนี้หนาวอยู่พอหนาวปุ๊บหยิบใส่เลยค่ะ
ปีที่แล้วเอาเสื้อหนาวออกมาซักแห้งยังไม่ได้ไปเอาจากร้านเลย

เดียวเปลี่ยนนิดนึงกลางวันก็เปรี้ยงเหมือนเดิมนะคะ

จนหงายหลังเลยเหรอ เขาว่างั้นโยกชิงช้าโยกโยกโยก ไปจับได้เรื่อง

เดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้า เจอข่าวคุณหนุ่ม
ขอเสนอขุดพบกระดูกมนุษย์โบราณที่พิษ อุ๊ยอะไร ตกใจไงขุด
เราขุดกันบ่อย โอ้ดีใจมากเลยปลาหมึกมาอีกแล้วว่ะก็ชอบกินปลาหมึก ขุดพบกระดูก อ้าวเต่าทองเพื่อน
คือเราจะบอกเลยว่าเราวางปั๊บนี่วันนี้ มันต้องได้แล้วแหละ ได้กลับ บ้านแน่ หยิบเลย อยากกินก็กิน ไม่ต้อง เขิน ชอบมากนะ โดยเฉพาะที่ผัดไทย
อ่านไม่ได้ กินหมึกเส้นปรุงรส ฟันมันอีผัดไทยมันชอบกินอันที่แบบว่าไม่ควรจะกิน

กรอบ เออเต่าทองเพื่อนรักว่ะ
มา อะเมื่อเมื่อห้าโมงครึ่งของเมื่อวานนี้นะคะที่วัดร้างที่ตำบลบางระกำจังหวัดพิษณุโลก
เจ้าหน้าที่ตำรวจภูทรบางรกรรมเนี่ยพร้อมกับฝ่ายปกครองนะคะอาสาสมัครต่าง
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่หมู่เจ็ดก็เข้าไปตรวจสอบโครงกระดูกมนุษย์โบราณ
ที่เห็นมีทั้งกระโหลกมีฟันแล้วก็ชิ้นส่วนต่าง
แล้วก็เศษเครื่องใช้พัชนะโบราณที่แตกหัก
มีหม้อมีหายที่เอาไว้ใส่เครื่องประดับและของมีค่า

เป็นหลักฐานที่สามารถเท่าที่เก็บได้ก็มีอยู่เท่านี้
หลังจากที่เข้าตรวจสอบเนี่ยนะคะก็พบว่ามีนักล่าสมบัติจากจังหวัดชนบุรี

เข้ามาแอบขุดค้นสมบัติของมีค่าโดยเฉพาะเครื่องทองและโลหะโบราณจำนวนมาก

ชาวบ้านบอกว่าที่นี่เป็นวัดร้างเป็นวัดเก่าตั้งแต่สมัยก่อน
ยังเป็นเส้นทางเดินทัพของพม่าในอดีตนะฮะ
ซึ่งทำให้จุดนี้คนโบราณได้ใช้เป็นที่ฝังศพ
แล้วก็ฝังของมีค่าไว้กับศพตามความเชื่อในอดีต

ในอำนาจ แซวใจดี ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นศพด้วยไงฮะ อุ้ยฟัน นั้นอะ ฟันพี่
เขาฝังศพด้วยอายุ ห้าสิบสอง ปีนะคะคุณอำนาจเนี่ยนะคะ

เมื่อห้าสิบปีก่อนก็มีนะฮะบริเวณนี้มีซากโบราณวัตถุ
น่าจะเป็นวัดโบราณต่อมาก็ชำรุดซุดโทรมพังลงไป
จนปัจจุบันนะฮะเจ้าของที่ในระแวกนี้ก็ทำธุรกิจบ่อทราย
มีรถแบ็คโฮลมาขุดทรายไปเวลาฝนตกชะหน้าดินก็จะเห็นเศษถ้วยชามบ้าง
มีหายมีของโบราณชาวบ้านก็มาขุด
ไปล่อนเอาไปอะไรนะฮะ

หรือว่าลักษณะคล้ายหินก้อนเนี่ยแล้วก็มีรวดลายงดงามอย่างที่เห็นเนี่ย
จะมีนักค้าของเก่าของโบราณมาขอซื้อต่อ
บางชิ้นราคาสูงนะฮะเป็นชิ้นละหมื่นกว่าบาทก็มี

อำนาจเปิดเผยว่าตนเองพร้อมคณะเข้ามาตรวจสอบ

มีนักล่าสมบัตินับสิบคนมาทำการขุดบริเวณบ่อดินนี้

ก็เลยสนทิกำลังเข้ามาตรวจสอบเพราะว่ากลุ่มนักล่าสมบัติเนี่ย

จากการตรวจสอบชาวบ้านบอกว่าพวกนี้เขามีเครื่องมือหาเศษโลหะหาส่วน
หาโลหะเอามาสแกนพื้นที่ก็คงได้เจอของเพิ่มขึ้น นี่ไงอะ โอ้รู้ได้ยังไงเนาะ
ตอนนี้เขาก็เลยพาเข้ามาขุดคาดว่าได้ของมีค่าไปบางส่วนแล้ว
ก่อนที่จะหนีไปก็ทิ้งที่ไว้นี่คือเศษแล้วไม่เหลืออะไรที่มีค่าแล้ว

เศษภาชนะโบราณที่แตกหักเนี่ยก็ไม่เอาไปคงจะได้ของดีๆไป

เมื่อกี้มีหยกมีอะไรด้วยมีกำไรหยก

เบื้องต้นได้ส่งมอบให้ตำรวจสพบางรกรรมเก็บไว้ก่อน
พร้อมทั้งให้ชาวบ้านในพื้นที่ช่วยกันเป็นหูเป็นตา
ป้องกันการลักลอบขุดหาสมบัตินี้ต่อไปด้วยนะคะ
เพราะว่าทางผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าอยากจะให้เป็นแหล่งเรียนรู้

เก็บเอาไว้ให้คนอื่นได้ดูกัน ใช่

จี้แองจี้จริงปีใหม่รายการเราน่าทำเป็นเสื้อมีฮูตแบบนี้

ทำไมต้องมีฮูด มันมันดูมันดู น่ารักดีเวลาแบบช่วงหน้าหนาวนะให้มีฮูดมีที่ใส่มือหน่อยอุ่น
กันเขาเรียกว่าหมอกกับเวลาไปเที่ยวอะไรเนาะ เอาดิบอกให้นายทำสิ
นี่ทำแจกคุณผู้ชมนี่พูดดีมากพูดในรายการเลยทีเดียวค่ะ
แล้วก็บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนล่วงหน้าเลยอย่างนี้หรอคะคุณพี่
ใช่เนี่ยก็ทำเป็นรูปนี้โลโก้อันนี้ข่าวใส่ไข่ติดตรงนี้
ข้างเดียวใช่ไหมหรือสองข้างเลย อันเล็กๆ เล็กๆข้างเดียวข้างเดียวเนี่ย เออข่าวใส่ไข่แล้ว
แล้วข้างหลังก็นี่ก็เป็นสีอย่างนี้แล้วก็เป็นฮูตใส่อย่างนี้เนี่ยอย่างนี้

แล้วก็มีเนี่ยโลโก้นี้ใส่แค่นี้ดำกับเทา
เดี๋ยวก่อนให้มันขึ้นกับสีข่าวใส่ไข่ก็ดำ

ใครเห็นด้วยก็บอกมานะใครเห็นด้วยช่วยบอกมาหน่อย
ตัวนึงมาก่อนดิ นี่ไงเออ ทำตัวอย่างมาคุณอะ เอาของพี่หนุ่มก่อนไหมเอาของ
พี่หนุ่มมาก่อน เลาะของพี่ออกแล้วเดี๋ยวหนูหนูไปทำมาใหม่ เลาะอันนี้ออกเหรอ
เออทับทับ เก็บไว้ก่อน ลอกกองออกก่อน อันนี้เก็บไว้พี่ก่อน เออ คู่รักวิมานล่มโยกชิงช้า เขาแบรนด์เนม
ตกน้ำนี่เห็นไหมล่ะ ไม่แล้ววิวาล่มคืออะไร ไม่ได้วิวาเขาไปฮันนีมูน นี่ วิมานล่มวิมานล่มเห็นไหมนี่โยกโยกเว้ย โหเล่า โอ๊ย โถเอ้ย
ไม่แล้วคนถ่ายหัวเราะด้วยไง คนที่ถ่ายอยู่ค้ำอะ
ได้มีการโพสต์คลิปนะครับที่บันทึกเหตุการณ์ที่คู่รักชาวต่างชาติคู่หนึ่งเนี่ย
กำลังสวีทหวานแหววอยู่นะครับที่บนชิงช้าริมหาดแห่งหนึ่งของภาคใต้ของไทย
บรรยากาศในสุดโรแมนติกนะฮะแต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละครับ
กำลังจัดท่าได้ที่แล้วครับกำลังโยกชิงช้าปรากฏว่าอาจจะผลักแรงไปสักนิดนึง
กระเด็นหมาถึงก็วิ่งหนี มันวิ่งผ่าน
เหรอ นี่ หงายหลังตกน้ำทะเลตื้นๆที่อยู่ด้านล่างนะครับ

แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะตอนท้ายของคลิปคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่า
ชิงช้าเหวี่ยงไปกระแทกฝ่ายชายที่หัวฝ่ายชายอีกด้วย

ทำเอาผู้ที่ถ่ายคลิปเนี่ยนะฮะถึงกับกลั้นขำไม่อยู่
แต่คิดในใจสงสารก็สงสารเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าผู้ถ่ายเนี่ยโพสต์ว่า
กูควรสงสารเขาหรือหัวเราะดี
คลิปนี้ได้รับความสนใจในโลกออนไลน์อย่างมากนะครับมีคนเข้าไปดูแล้วกว่าสามล้านหกแสนครั้ง
โพสต์เมื่อแค่วันอังคารที่ผ่านมาวันที่สามสิบตุลา

มีเสียงไหม ไม่มีไม่น่ามีหรอกอันนี้มัน

ส่งมาเยอะเราจะได้ทำใช่ไหม มาจัดไป เห็นไหมล่ะ

หัวใจเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นเนี่ย

ใส่ไข่เล็กตรงนี้น่ารักดีออกแล้วก็เป็น

เออเอาจัดไปค่ะอีกอันหนึ่งข่าวนี้เนี่ยรับรองว่า

กับการรอคอยของทุกคนเลยทีเดียว

เทศกาลช้อปปิ้งที่ใหญ่ที่สุด
กลับมาครั้งนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
ยกทัพสินค้ามาลดสูงสุดถึง เก้าสิบ
พร้อมดิวเด็ดจากแบรนด์ชั้นนำอีกเพียบ

มา warm up มา warm up กันก่อน

ไปจนถึงวันที่สิบตุลาคมสองพัน

รวมถึงลดราคาแบบสุดไปเลยนะครับ

ก็เรียกว่ามีกิจกรรมที่อยากจะแนะนำ
หั่นราคาบอกเลยว่าเด็ดมากทีเดียว

วิธีการเล่นก็เข้าไปดูได้ที่แอป

ให้พร้อมนะฮะสำหรับช้อปปิ้งพร้อมกัน

โทษค่ะแถมยังมีช่องทางจ่ายเงิน

แล้วก็อย่าลืมคืนนี้เที่ยงคืนมา warm up พร้อมกัน
นี่ไงนะฮะ ผมเคย ช้อปปิ้งเลย

ที่เคลือบรถน้ำยาเคลือบสีรถ

เขามีถึงศูนย์บาทเลยนะเฮ้ยอีกหนุ่ม

แล้วยิ่งวันที่สิบเอ็ดนี้นะคะบอกเลยว่า
เดือนสิบเอ็ดนี่ลดหนักกว่าเดิม

ศูนย์บาทต้อง ก็นี่ไง

มาริโอณเดชน์
ติดโผล่หนุ่มหล่อที่สุดในโลก

มีการจัดอันดับแบบสาวสวยที่สุดในโลก

หนุ่มหล่อที่สุดในโลก หนึ่งร้อย อันดับแรกค่ะ
ซึ่งของไทยเรามีติดไปห้าคนนะคะ
คุณณเดชน์กับคุณมาริโอก็ติดโผล่อยู่ในนั้นด้วย

ก็มีการนับผลโหวต๑๐๐อันดับ

ซึ่งปรากฏว่าในครั้งนี้หนุ่มไทยห้าคน

ในร้อยอันดับนั้นมีคุณโป๊ปธนวัฒน์ด้วย

ใช่ลูคัสเอ็นซีที
ลูกครึ่งไทยฮ่องกงได้อันดับที่แปดสิบ

ค่ะคุณก๊อตอิทธิพัฒน์

มาริโอเมาเลอร์ได้อันดับที่ยี่

โดยในอันดับของหนุ่มหล่อนั้น

นักกีฬามากหน้าหลายตาทีเดียว

แล้วก็ดาราดังลีมินโฮ

นั้นหล่อจริง นะอันนั้นติดด้วย

ติดอยู่ ติดอยู่ติดอยู่เหมือนเดิม

นั่นก็คือวีจากวง
บี ที เอส อันนี้ ไม่ใช่วีรภาพนะ
วีเฉยจากวง บี ที

ทั่วโลกเลยว้าย
หญิงอันดับหนึ่งคือใครอันดับสองก็เป็นยาย่านะ
น้องยายา หนึ่งก็เป็นเกาหลีค่ะ

ไม่ใช่มะเหมียวนะมะเหมียว มะเหมียว
พี่เหมียวเกือบพี่เหมียวได้หนึ่งร้อยหนึ่งพอดี
โอ้โหเลยไม่ติดโผล่อยู่ในหนึ่งร้อยคน

เกือบร้อยหมายถึงไม่ใช่อายุใช่ไหมคะเกือบ

นี่เธอคนอยากได้เสื้อมาก
ถ้าหากว่าที่นี่ไม่ทำเธอต้องทำเองแล้ว
ทำเองเลย สิบตัวดีมากเลย

เอาป่ะได้ไหม ทำเสื้อมาทำเสื้อมาเดี๋ยวไปให้โรงงานพี่ชายปักไป รถเมย์

ก็พี่จ่ายค่าปักไง

โถอย่าเถียงกัน เขามีโรงงานปัก
มีโรงงานปักคุณก็ทำเสื้อมา
มาดูเรื่องเคนภูมิเนี่ยเขาเปลี่ยนนามสกุล

พระเอกซุปตาเคนภูมีโอกาสมาเคลียร์ประเด็นดราม่า
ในชีวิตหลังจากที่เปลี่ยนผู้จัดการนะ

หลายคนแปลกใจเรื่องการเปลี่ยนนามสกุลว่าเกิดอะไรขึ้น
ทำไมเคนเขาบอกว่าเขาใช้นามสกุล
พงพานุมาตั้งแต่เริ่มเข้าวงการ

ก็แสดงว่าไม่ใช่นามสกุลจริงป่ะ?

นามสกุลนี้มีคนใช้ไปแล้วผมเลยเปลี่ยนไม่ได้

พงพานุภาคเติมภาคเข้าไปอีกคำหนึ่ง

ว่าถ้าเปลี่ยนนามสกุลแล้วดวงผมจะเปลี่ยนไปตามไปด้วย
จริงเท่าที่เปลี่ยนมาก็ดีนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย

จากเปลี่ยนนามสกุลแล้วยังเปลี่ยนผู้จัดการส่วนตัวด้วย
เออเออยาวนิดนึง
ก็คือพอผมมีความตั้งใจ

ซึ่งความถนัดตรงนี้มันอาจจะไม่ค่อยลิงก์กันสักเท่าไหร่

แยกออกมาดูแลตัวเองดีกว่าแทนนะคะ

จริงแล้วเรากับอดีตผู้จัดการน่าจะมีปัญหากัน

เราสองคนไม่มีปัญหากันเลยรวมถึงข่าวที่มีการโยงคุณแม่ของเอสเตอร์
ผมยืนยันนะครับว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณแม่
คุณแม่ไม่ได้มีส่วนในการตัดสินใจเลยด้วยซ้ำ
ผมเป็นคนตัดสินใจเองทุกอย่าง
และจัดการทุกอย่างคนเดียวเองหมด
จริงไหมที่ตอนนี้เราต้องใช้คุณแม่ของเอสเตอร์มาช่วยดูแลงาน

ผมอาจจะต้องขอคำปรึกษาจากคุณแม่บ้างเหมือนกัน

ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยที่ทั้งเปียนนู่นนี่นั่นเนี่ยนะฮะ

คุณแม่หนูท่านไม่ใช่คนที่จะตัดสินใจให้อยู่แล้ว
นั่นไง อ้าวไปที่วีเจจ๋าเลยนะครับวีเจจ๋า จบไหม
ตอนนี้ก็รับตรงนะครับว่ากลับไปคุยกับ

กับอดีตภรรยาแล้วก็บอกว่าขอพิสูจน์ตัวเองหน่อย

คุณจ๋านัทถาวิรนุษย์
ถูกโยงไปเกี่ยวข้องทำนองว่าเป็นมือที่สามนะครับ
ของนักธุรกิจหนุ่มตุ๊ธนานันต์
แล้วก็ปวรพันธ์นะครับซึ่งเป็นภรรยาของคุณตุ๊

ก็ยืนยันว่าทั้งหมดไม่เป็นความจริงในตอนนั้นนะครับ
เพราะฝ่ายตู้แล้วก็ภรรยาเนี่ยแยกกันอยู่สองปีแล้ว
แล้วก็กำลังเดินเรื่องอย่าขาดจากกันอยู่
ล่าสุดเลยครับวันที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ย
ก็วันนี้นี่หว่า เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานเออผมหลงวันเมื่อวานนี้หวยออกใช่ เมื่อวานนี้นะฮะ คุณจ๋าเองเนี่ยก็ได้มีการออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้นะครับ บอกว่าสำ ครับ ก็ผ่านมา
ตนตอนนี้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยนะครับเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวขึ้นมา
เนี่ยก็คือคุยว่าทุกคนเนี่ยต้องต่างคนต่าง
แต่เขาต้องทำให้เห็นว่าดีหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่บอก
ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเกรงใจเขารู้สึกแย่
ที่ทำให้ตนเนี่ยไปเจอในสิ่งที่ไม่ดีนี่นะฮะ
โดยสาวจ๋าได้มีการเปิดเผยต่อนะครับ
บอกว่าตอนแรกก็ยอมรับนะว่าเซอยู่เหมือนกัน

แต่สุดท้ายแล้วงานก็เข้ามาเรื่อย

มีผลงานนะฮะพิสูจน์แล้วจากความจริงใจ

บางอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็

คิดว่าตนเองเนี่ยแมนพอที่พูดความจริงต่อหน้าทุกคน
ตนอยากให้ย้อนกลับไปตั้งแต่วันแรกที่มีเรื่อง
คือทางฝั่งเขาเองก็ปกป้องตนเหมือนกันนะ

เป็นเรื่องของคนสองคนที่เขามีปัญหากัน

คืออย่างนี้เรื่องของเรื่องก็คือว่า จ๋า เนี่ยเขาออกมา พูด เออว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ไปเที่ยว ฮ่องกงกัน อืม
คือเขาต้องแบบเสียหายถูกดึงเข้าไปคาบเกี่ยวด้วย

แต่วันนี้กลับมาคุยกันใหม่เนี่ยทางฝ่ายชายคือตุ๊เนี่ย
เขาออกมาขอพิสูจน์ความจริงใจกับจ๋าอีกสักครั้งหนึ่ง

รักจริงแล้วก็ดีพอที่จะไม่ทำให้จ๋าเสียใจอีก

พี่หนุ่มดูเป็นคนเข้าใจผู้ชายดีมากเลยเนาะ

เข้าใจว่าผู้ชายเขากำลังคิดอะไรอยู่แล้วบางทีหนูไม่รู้สึก

พี่จ๋าพูดพี่พี่หนุ่มมาเข้าใจทั้งสองฝ่ายเขารู้ไงผ่านประสบการณ์มาเยอะ เออ แต่มัน
พี่หนูรู้สึกผิดไหมสมมุติเลิกเราไปให้เขาเลิกกับเมียเขาก่อนแล้วก็มาคบกันใหม่อย่างนี้
ผิดไหมเหรอ ไม่พี่หนุ่มรู้สึกผิดไหม
ก็ถ้าเกิดว่าตอนนั้นเขามีปัญหากันจริงอะไรอย่างนี้ก็คงจะไม่เข้าไปยุ่ง
คือถ้ายังไม่เลิกเนี่ยคนที่เข้าไปยุ่งจะเสียเปรียบไง
คือเขาพูดถึงแง่นี้ขึ้นมาเสร็จเลย
ทั้งที่จริงเขาอาจจะไม่ได้อยู่กันจริงนานแล้วจะเลิกแล้ว ยังไงก็ดูไม่ดีอยู่ดีสุดท้าย
พอมันไปเรื่องกฎหมายหรือว่าเรื่องกระดาษเนี่ยเสร็จเลย
ไม่รู้อะเอาเรื่องตัวเองให้รอดก่อนเรื่องคนอื่นไม่ค่อยอยากไป

ลูกตัวเองไงอุ๊ยผมชอบนะครับมายูเป็นเด็กฉลาดครับ
หลังจากนี้นี่ครับโอ้โหมายูน่ารักสน

เสียงแบบดูสิ โฆษณาอะไรนะ

นึกจะเดินไปไหนก็เดินใช่ไหมอันนั้นเรื่องจริงใช่ไหม

มีป้าหนุ่มแม่เมย์พี่

คือไม่รู้ก็ร้องไห้ไม่ใช่ร้องไห้

เหมือนแบบอยากอยู่กับป๊าป๊า

ไม่ค่อยได้ไปรับเขาที่โรงเรียน เพราะว่าทำงานไง เดี๋ยวนี้ไม่ไปเมื่อก่อนไปนี่ อ๋อเวลา

ไปรับเพราะไม่อยากให้แม่เมย์เปลี่ยนชุดบ่อยไงไปรับลูกอะ นั่นแหละคือเขาก็บอกมาบอกว่าอยาก
ให้ผมมาไปรับ ทำไงอะจัดสักวันสองวันอาทิตย์ นึงได้สัก สองวัน ไม่ได้เหรอวะ พี่หนุ่มพี่หนุ่มก็บอกเขาสิว่าวันนี้ไปโรงเรียน
เดี๋ยวป๊าป๊าไปรับแต่ห้ามโกหกต้องไปรับจริงนะ ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะพยายามต้องต้องคือตอนนี้ทำงานเยอะมากก็เลยแบบด้วย

ออกก่อนมายูอีก ออกออกออกจาก โอ้โหพี่หนุ่มออกก่อนพี่โอ้โห
บ้านก่อนมา อยู่อีก เออผมออกจากบ้านแหละตีห้าครึ่งหกโมงทุก วัน เอาไปทำงาน งั้นก็ไม่ทันน้องอีก นะออกไป ไหนวะไปบิณฑบาตเหรอ เออไปไหน เออทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำงานอะไรตั้งแต่เช้าขนาดนั้นน่ะ พี่หนุ่มเดี๋ยวก่อนงานอะไร รายการพี่มัน สาย เลยนะ โอ้ก็ต้องไปดู ข่าวดูนู่นนี่นั่นจริง ๆ เดี๋ยวปิดงานอะไรอีหนุ่ม งานรายการมีบ่าย
เบรกก่อนเลยเดี๋ยวเล่าให้ฟัง พัก โอเค
แหว่งนะครับถึงความสัมพันธ์ของนักร้องหนุ่มแบงค์วงแคลชนะครับหลังที่จะมี

แบงค์นะครับว่าตอนนี้คืออะไรนี่

ถามพี่แบงค์ดีกว่า อย่าไปคะไออะไรคะ
รูปงาน อยู่ในบ่อ นักข่าวถามเลยฮะ จุดเริ่มต้นความสัมพันธ์เป็นอย่างไรรู้จักกันได้ยังไง
จากจุดไหนมันทำให้จากเพื่อนกลายเป็นแฟนได้ก็สนิทกันคุยกันมาเรื่อย
หยุดคุยไปแล้วก็มาคุยกันใหม่แต่ว่าตอนนี้ก็คุยกันค่ะ
นักข่าวถามต่อ ใครเป็นคนเริ่มว่าเรามาคบกันดีกว่า นี่ไงในวง
ไปถึงคุณโอชาโอซา คำถามนี้สิ ไม่รู้โอซาจะตอบว่าไง
ว่าชอบอะไรในตัวของแบงค์

โอตาก็บอกว่าเป็นคนดี

เป็นคนธรรมดาชอบดูหนังทำตัวไม่เป็นดารา
สไตล์เขาสบายๆเราชอบผู้ชายแบบนี้

เขาก็เป็นนานาสไตล์อยู่แล้ว

ทุกคนก็รู้แต่นอกจากนานา

อืม นะแล้วพี่นานาลงสตอรี่นะรูปนี้เนาะ แบงค์เนี่ยแบงค์อย่างแบงค์เขาเรียกว่าสไตล์อะไรอะ ก็ล็อก แบงค์เหรอ มันเป็น
ร็อกแต่เขาจะช้าไม่ค่อยเห็นเพลงเร็ว แต่ตอนนี้มีฮิปฮอปด้วย คือ
แบงค์เขาเป็นคนชอบฮิปพอปตั้งแต่สมัยก่อน

เขาถูกจับมาให้เป็นแคสมาร้องแบบนี้ แต่ไม่ใช่
ใช่แรปนะเป็นฮิปพอป ประมาณนั้นประมาณฮิปพอปประมาณ มาข่าว
คุณชาคิดกับคุณแอนบ้างนะคะ
อย่างนั้นมั้ง เออใช่ใช่เป็นแบบนั้นอะเขาบอกว่าต้อง

นามที่มีภรรยาก็คือคุณแอนพัทธิรา

น้องโพนะคะตอนนี้ก็เรียกว่าชีวิตนั้นก็จะเปลี่ยนไปเยอะเลยทีเดียว

แล้วก็ไปให้ชีวิตแบบไปใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย

กลับไปหาภรรยาแล้วก็ลูกตลอดเลย

คุณชาคริสก็หันมาทำธุรกิจครอบครัว

แล้วก็เป็นลูกเขยก็เลยจันไหมไม่รู้เหมือนกันเป็นคนจันไหม

ใช่น่ารักนี้เขาเรียกหมึกแดดเดียวเขยจันทร์
ก็มีน้ำจิ้มรสเด็ดขายด้วยนะคะ

ลูกค้ามาอุดหนุนกันเพียบเลยจนทำให้ตอนนี้ทำกันแทบไม่ทันเลยนะคะ

เรียกว่าเป็นครอบครัวที่ขยันมากจริง

เขาลงรูปรูปโต้งกับปราง

โต้งก็บอกว่าก็รูปมันสวยครับเลยอยากลง

แหมพอเปิดเปิดใหญ่เลยห้ามกันไม่อยู่เลยทีเดียว
แสดงว่าช่วงนี้เราสองคนหวานขึ้นไปอีกระดับ

ส่วนเราเขินไหมที่คนจับตามองเรื่องการโพสต์ภาพของเรา

ถ่ายให้กันลูกคู่ไม่ค่อยกล้าลงเพราะว่าเขิน
แต่ว่ามีถ่ายไว้แน่นอน

ก็จะมีเพื่อนด้วยหลายคนอะไรแบบนี้

พักกันให้สนุกสนานกันกันแล้วกันนะครับ